แต่เป็นเหตุการณ์สลดน้องมหนึ่ง
พากันไปเล่นน้ำที่สระน้ำท้ายโรงเรียน
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายเซลฟี่ตัวเอง
แล้วพลัดตกน้ำจนเสียชีวิต

เขาไลฟ์ให้เห็นบรรยากาศเพื่อเล่นน้ำกันอยู่

ลื่นตกน้ำเสียชีวิต
ตอนแรกเพื่อนนึกว่าเล่นหรือเปล่า

ที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปวิ่งที่หนองน้ำสาธารณะ
แล้วก็ย่ามันลื่นเพราะฝนตก

แล้วก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตในหนองน้ำ

ยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับ
นี่เป็นคลิปที่น้องที่เสียชีวิตชื่อว่าน้องพิ้ง
อายุสิบสามปีเด็กหญิงพรพิมล
เขาถ่ายคลิปนี้ไลฟ์เอาไว้ในเฟซบุ๊ค
ขณะที่เพื่อนกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน

น้องก็เลยไปยืนถ่ายเซลฟี่
แล้วก็พัดตกลงไปจมน้ำเสียชีวิต

สระน้ำอันนี้อยู่ข้างสนามกีฬา

ในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
แล้วภาพนี้เอาขึ้นมา
เจอร่างแต่ไร้ลมหายใจนะครับ
ทีมข่าวเดินทางไปยังโรงเรียนนี้ครับ

คือโรงเรียนขุดสระอันนี้ใช้ประโยชน์ในโรงเรียนนะฮะ

เขาก็ต้องมีสระน้ำเอาไว้ใช้อุปโภคบริโภคต่างอะไรก็ว่ากันไป
อย่างที่คุณขวัญบอก ลึกสิบเมตรนะบ่อเนี่ย อืม โอ้โฮ
ลึกสิบเมตรและช่วงที่ผ่านมาฝนตกหนักด้วยไง
มันก็มีน้ำเติมเข้าไปอีกนะฮะ
คือจากการถามนักเรียนที่ไปเล่นน้ำแล้วอยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ตอนนั้นมันเป็นคาบเรียนเป็นช่วงพักเป็นช่วงพักคาบเรียน
กลุ่มนักเรียนสิบสามคนเนี่ยก็เลยแอบพากันไปเล่นน้ำ

พิ้งไปด้วยแต่น้องพิ้งไม่ได้เล่น
ยืนถ่ายคลิปเพื่อนเล่นถ่ายเซลฟี่กันไป
ไอ้จังหวะหันหลังให้สระเนี่ยระหว่างถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันลื่น
ด้วยความมันเป็นดินเป็นดินเลนดินโครน
แล้วมันจะคล้ายเหมือนมันเป็นทางชันนิดนะคุณนะ

พอน้องเซลฟี่ปุ๊บหงายท้องไป
อย่างที่ผมบอกเพื่อนคิดว่าน้องหยอกเล่นแบบ

จนกระทั่งเฮ้ยหายไปนานแล้วช่วยกันงมหาไม่เจอ
ก็เลยวิ่งไปหาคุณครูไปแจ้งคุณครูว่าพิงจมน้ำหายไป

สุดท้ายเจอร่างนำขึ้นมาแต่น้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ทีมข่าวไปที่วัดที่ตั้งศพของน้องครับ

เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทุกคนทำใจไม่ได้
คนเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายร้องไห้ร้องห่ม
ใครจะคิดว่าน้องจะไปเล่นน้ำช่วงพักเรียนแล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิต
นักข่าวได้ไปคุยกับเพื่อนของน้องบอกว่าวันเกิดเหตุอะ
ไม่ได้ไปเล่นน้ำกับพิ้งหรอกนะอันนี้เพื่อนสนิทนะที่นักข่าวไปถาม
ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทก็รู้ว่าพิ้งว่ายน้ำไม่เป็นหรอก
ก็เลยเตือนว่าเฮ้ยอย่าไประวังตกน้ำเดี๋ยวจมน้ำนะพิ้ง
แต่พิ้งบอกว่าขอพูดตามนี้นะกูไม่ได้ลงน้ำไม่ตกน้ำหรอกไม่จมหรอก
คือไม่คิดว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนเตือนและสิ่งที่น้องตอบกลับมา
มันจะกลายเป็นเรื่องจริงไงมันกลายเป็นลางอะคุณผู้ชม
จากนั้นผ่านไปครึ่งชั่วโมงอะเพื่อนคนนี้มารู้ว่าเอ้า

คือในมุมความเชื่อเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า

คุณผู้ชมสระน้ำสระนี้
มันมีการร่ำลือมาว่า

เพราะทุกปีจะมีเด็ก

ก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของอาถรรพ์
ตัวตายตัวแทนต้องมีเอาคนนี้ไปแทนคนนี้หรือเปล่า
เป็นการสังเวยชีวิตหรือเปล่าอะไปฟังน้องก่อน หนูก็รู้สึกว่า มีอะไรโดนตาโดน
ใจให้ชวนกันไปเพราะปกติก็คือไม่คิดที่อยากจะไปตรงนั้นเลยเล่าให้ฟังต่อต่อต่อกันมาบอกว่าสระนั้นก็คือ
หลู่เจ้าที่ด้วยแบบประมาณว่าพวกหนูเตือนแล้วนางก็บอกว่าแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าไม่จมหรอกกูไม่ได้ลงไปเล่นกูอยู่ข้างบนอะไรประมาณเนี้ย อุบัติเหตุก็คือ

ความเชื่อก็คือส่วนหนึ่ง มันก็ต้องแยกกันนะฮะถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้แอบไปเล่นไม่ไม่เกิดความแบบประมาทและมีผู้ใหญ่ดูแลมันอาจจะไม่เกิดเพราะน้องก็ ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่แล้ว นะเรื่องของความเชื่อก็ส่วนหนึ่งก็ก็ อืมค่ะค่ะ
ชมจะจะพิจารณาดูนะฮะขณะที่พ่อของพิงค์เองแน่นอนนะฮะยังร้องไห้ยังเศร้านักข่าวเราไปเจอพ่อก็บอกว่า คือก่อนเกิดเหตุมันไม่ได้มีลางสังหรณ์อะไรเลยนะ

มีคนโทรมาแจ้งว่าน้องจมน้ำ
ครอบครัวเองไม่ติดใจหรอกเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็โรงเรียนเองก็มีการทำประกันให้กับนักเรียนทุกคนอยู่แล้ว
ในกรณีการเสียชีวิตก็ได้เงินช่วยเหลือหนึ่งแสนบาทต่อราย

ในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินชดเชยตรงนี้
แต่ว่าอันนี้คืออุทาหรณ์สำหรับน้องนักเรียนทุกคนนะฮะ
จะไปเล่นน้ำถ้าเกิดว่าไหว้ไม่เป็น